กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศถือศิลป์กินผักนะคะ
เทศกาลถือศิลป์กินผักหรือว่ากินเจนะคะ
พาไปที่ภูเก็ตเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ย

เมื่อวานเป็นวันที่สามแต่ถ้าเกิดว่าพิธีแห่พระรอบเมือง
ก็จะถือว่าเป็นวันที่สองเพราะว่าเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะเมื่อวานนี้ศาลเจ้าหรือว่าอ้ำสองอ้ำ
หลักนะที่มีการทำพิธีนี้ก็คือแห่พระรอบเมือง
ก็คือสารเจ้ากวนเต้กุ้นของสปัมกับสารเจ้าสัมไปกองนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อวานไม่ค่อยคึกคัก
เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะมีการแห่พระรอบเมือง
เพื่อไปประกอบพิธีอันเชิญควันทูบควันเทียนที่บริเวณ
ปลายแหลมสะพานหินซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของภูเก็ตนะคะ
กลับมายังแต่ละสารเจ้าโดยขบวนแห่พระในปีนี้
แน่นอนนะคะไม่มีการเดินเท้าใช้ขบวนรถยนต์ในการแห่แทน
ซึ่งขบวนได้ออกจากศาลเจ้าแล้วก็มีการเคลื่อนไปตามถนนเส้นต่าง
ระหว่างสองเส้นทางนะคะก็มีประชาชนออกมารอรับขบวนแห่พระ
ซึ่งก็น้อยกว่าทุกปีไม่คึกคักนะคะ
ปกตินี่สองข้างทางนี้โอ้โหแน่นเลยนะคะ
ตอนเด็กไปอยู่ภูเก็ตเออแน่นเลยค่ะ เออไหลนี่คือเดินเบียดกันเลยนะคะ ประทัดจะขโมงชง
แต่ว่าปีนี้นี่ไม่คึกคักนะคะ
คุณผู้ชมสำหรับการแห่พระรอบเมืองของทั้งสองสารเจ้า
ทางสารเจ้าขอความร่วมมือจากม้าทรงนะคะ
ไม่ให้นำอาวุธมาทิ้มแทงตามร่างกายแล้วก็ไม่มีการแสดงปฏิหารใดทั้งสิ้นนะคะ
ขณะที่กระบวนพี่เลี้ยงม้าทรงแล้วก็ผู้ร่วมขบวน
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเป็นระเบียบเรียบร้อย

การประกอบพิธีแห่พระหรือว่าอิวเก้งนั้นนะคะ
เชื่อกันว่าเป็นการออกประพาสเพื่อโปรดสัตว์
หรือออกเยี่ยมราชดรของพระมหากษัตริย์
โดยมีธงติดด้านข้างรถยนต์แล้วก็มีป้ายชื่อแห่นำหน้าขบวน
จากนั้นก็เป็นเกี้ยวหามรูปพระหรือเรียกว่าไถเปี๊ยะหรือเสลี่ยงเล็ก
ตามด้วยขบวนของนิวซิลหรือชัดจีน
พระเกี้ยวใหญ่หรือตัวเหลียนเป็นเสลียงใหญ่นะคะ
เป็นที่ประทับขององค์กิวองค์ไตเต้นะคะ
ซึ่งเสลียงใหญ่เนี่ยก็จะมีการไว้บนรถยนต์นะคะ

จากภูเก็ตเข้ามาที่กรุงเทพแน่นอนนะฮะ
ถ้าเกิดพูดถึงกินเจเราจะนึกถึงเยาวราช
แต่ปีนี้ทุกอย่างไม่มีการจัดขึ้นมาจากสถานการณ์ของโควิดสิบเก้า

เยาวราชก็กลับมาเป็นบรรยากาศที่คึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

ทำให้บรรยากาศเทศกาลกินเจของถนนเยาวราช
ที่เหมือนจะเงียบเหงาคึกคักขึ้นมาทันทีนะครับ
ผู้คนเดินเข้ามาจับจ่ายซื้ออาหารเจกันในตลาด

ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็นำอาหารเจออกมาวางขาย

คุณผู้ชมครับ
เป็นตลาดเก่าแก่ของย่านเยาวราชแห่งนี้ครับ
แล้วเทศกาลกินเจปีนี้ที่นี่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
จะเห็นว่าจะมีคนมาจับจ่ายซื้อของกันมากมายทีเดียวครับ
และถึงแม้เรายังคงมีวิกฤตของโควิดสิบเก้าอยู่ก็ตาม
แต่ว่าไม่สามารถจะพังทลายความศรัทธาของประชาชน
ในการถือศิลป์กินผักหรือว่ากินเจในปีนี้ได้ครับ
ถึงแม้บรรยากาศจะคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา
เพราะถูกล็อกดาวน์จากโควิดสิบเก้าไปทั้งหมด
แต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่มั่นใจ
ว่าจะมีประชาชนเข้ามาซื้อของกันมากน้อยแค่ไหน
ทำให้เทศกาลกินเจปีนี้
จึงไม่ได้เตรียมของเอาไว้ขายมากเท่าไหร่นัก บางคนเขาก็ไม่กล้าออกมากัน นะบาง
เขาก็ไม่กล้าเตรียมของไว้เยอะๆเขาก็ไม่คิดว่าจะ แบบนี้ใช่ แล้วทางเราเตรียมไว้ไหมฮะว่าจะต้องเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมไว้เลยไม่ได้เตรียมไว้เลยก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะคนจะมามากขนาดนี้เนาะ จ้ะ ก็คือเตรียมแค่เท่าที่มี เขาถ้ามีใช่ทำก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนี่ก็หมดแล้วค่ะเหลือของหมดแล้ว
ส่วนประชาชนที่เข้ามาเลือกซื้ออาหารเจต่างก็บอกว่า
ปีนี้อาหารหลายอย่างแพงขึ้น
โดยเฉพาะจากสถานการณ์น้ำท่วม
ทำให้ต้องซื้อของเท่าที่จำเป็นเท่านั้น

รู้สึกเราที่เราจ่ายเงินไปเนี่ย

รู้สึกได้ชัดเจนมาก อ๋อ อืม
พอดีเพิ่งไปซื้อกับข้าวไอ้ตัวฟองเต้าหู้

ก็ดูว่าเราทำอันไหนเราซื้อไปทำเองได้
เราก็ซื้อไปทำเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เทศกาลกินเจปีนี้จะมีอุปสรรคหลายอย่าง
หลายพื้นที่งดการจัดกิจกรรมไป
แต่การถือศิลป์กินผักก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง
ทุกคนจึงพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่
เพื่อให้กินเจปีนี้ปลอดภัยและได้บุญ
วัชรพงศ์ชัยงามและนัทชัยเล่าบุตรถ่ายภาพ
ทัศนัยโคตรทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน นี่ครับก็เป็นเทศกาล